ส่วนที่อุบลราชธานีนะคะ กรณีหนุ่มใหญ่นำเรือหางยาวออกหาปลาในแก่งตะนะ
แล้วจากนั้นถูกน้ำซัดจนเรือล่มหายไปในกระแสน้ำล่าสุดเนี่ยพบศพแล้วเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็เศร้าเพราะว่าสุดท้ายไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ชาวบ้านพบร่างของนายศรีสุวรรณสุตันตั้งใจวัย ห้าสิบแปด ปี
ชาวบ้านที่นำเรือหางยาวออกหาปลาในแก่งตะนะอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งถูกกระแสน้ำพัดจนเรือล่มจมหายไปเมื่อสามวันก่อนแล้ว โดยพบศพนายศรีสุวรรณบริเวณริมฝั่งแก่งตะนะ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่พบเรือหางยาวของผู้ตายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นางคำผ่องแก้วคุณภรรยาของนายศรีสุวรรณได้เดินทางมาดูศพของสามี
โดยเธอยังคงทำใจไม่ได้ที่สุดท้ายสามีต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ ซึ่งเขาตั้งใจว่าจะหาปลาไปให้หลานที่เดินทางมาเยี่ยม
แต่สุดท้ายต้องกลับมากลายเป็นศพ โดยเธอได้เล่าเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีคนมาพบศพว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาลูกชายของเธอฝันเห็นพ่อได้เดินทางมาที่บ้านหอบเงินมาให้จำนวนมากและบอกกับลูกชายว่าเอาเงินมาฝาก
ซึ่งตรงกับช่วงที่ก่อนที่สามีจะนำเรือออกไปหาปลา สามีได้พกเงินสดไป สามหมื่น บาท และโทรศัพท์อีกสองเครื่องใส่กระเป๋าคาดเอวติดตัวไปด้วย
ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวและโทรศัพท์ก็ยังหาไม่เจอ ซึ่งเธอคิดว่าสามีต้องการเข้าฝันลูกชายเพื่อบอกอะไรบางอย่าง ก็ไปบนศาลพ่วย ที่จ
พ่อเลยเผ็ดพิษอย่างหรอกพิษอีกอย่างมันสำหรับพี่จะเปิดทรทัศน์เปิดวิทยุแห้ง
พอเพิ่นเฮ็ดแห้งแห้งบ้านนี้ก็
เดี๋ยวจะบอกให้ถ้าแก้บนถ้าอะไรให้ไก่ไก่ตัวเราหายไก่ตัว
พวงมาลัย เอามา
แค่ฝันเมื่อคืนนี้ก็ไม่ฝันว่าพ่อนี้เอาเงินมาให้เขา
มีแต่แบงค์พันกับแบงค์ร้อย
พ่อเอาเงินมาทำไมเยอะแยะ

พานทองแก้วกุลลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ตัวเองเคยล่องเรือไปกับพ่อและเกิดอุบัติเหตุเรือล่มมาแล้วหนึ่งครั้ง
แต่สุดท้ายก็รอดมาได้เพราะครั้งนั้นมีคนช่วยไว้ได้ทัน
แต่ครั้งนี้ด้วยความที่พ่อไปคนเดียว
และกระแสน้ำวันที่เกิดเหตุเป็นกระแสน้ำที่ไหลแรงมากๆ
ประกอบกับพ่อเป็นคนรักเรือตัวเอง

จึงทำให้พ่อเสียชีวิตในที่สุด
พันเกี่ยวเลย พันพันเกี่ยวแล้วผมก็เวลาผมจุ่มลงไปข้างล่างผมก็ตั้งใจนะครับผมก็ไพ่เสื้อออก เออแล้วตอนนั้นพ่ออยู่ไหนครับพ่อ ผมขึ้นมา
พ่ออยู่กลางน้ำแล้วเจ้าที่ที่บ้านเขาเข้า เข้า

ให้มึงไปแก้บน มึงไปขนอะไรมามามาทำรอบหล่อพระนั่นน่ะ
ทำแท่นพระน่ะเอาหินเขามาไม่ขอเขา
การเสียชีวิตของนายศรีสุวรรณร่างทรงในหมู่บ้านผู้ทำพิธีขอขมาเจ้าที่
ให้พบร่างของนายศรีสุวรรณเชื่อว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่เป็นสาเหตุเกิดจากที่นายศรีสุวรรณไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางของหมู่บ้าน
อยู่ใกล้กับแก่งมรณะแห่งนี้
เนื่องจากก่อนหน้านี้นายศรีสุวรรณได้ไปขนหิน
จากที่ดินใกล้แก่งมรณะมาสร้างฐานพระที่วัด
แต่นำหินออกมาโดยไม่มีการจุดทูปขอเจ้าที่เจ้าทาง
เชื่อว่าทำให้เจ้าที่โกรธถึงขั้นมาเอาชีวิต
ก็เลยตามไป ก็บอกว่ามาอยู่ที่นี่ผิดเจ้าที่เขาแล้วก็ไม่ไม่ครอบไม่อะไรเขาเรามาทำผิดเจ้าที่ แม่ก็เลยบอกร่างนั้นจะไม่ขึ้นเราจะไม่ย้ายไปไหนจะอยู่ที่เก่า ต้องมาทำพิธีขอขมาอะไรก่อนเขาถึงจะปล่อยขึ้นให้เขามาอยู่เจ้าที่นี่จะแรงเหมือน
แล้วเขาก็เอาไว้ตรงที่เอาลงนั่นแหละ

แม่จะไปทำพอทำพิธีขอเข้ามา
ขอเขาให้เขาปล่อยขึ้นให้

ทางนี้ศพของนายศรีสุวรรณทางครอบครัวได้นำไปฝังไว้บริเวณป่าช้า
ใกล้จุดที่พบศพโดยครอบครัวตกลงกันว่าจะเก็บเอาไว้สามปี
แล้วจะนำขึ้นมาเผาบำเพ็ญกุศลอีกครั้งตามพิธีของหมู่บ้าน
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน